สถานะสีเหลืองดรธนกรอยากชี้แจงไหมคะ
เพราะว่าคนก็ใจจดใจจ่อว่ามันยังไงนะ
มันนานแล้วมันไม่เปลี่ยนสักทีนะ
คือคืออย่างนี้ครับมันมีอยู่สองอย่างที่ที่เรา
อย่างวันนี้คนที่มาร้องเรียนตั้งแต่วันที่สิบสามเมษาเนี่ยนะครับ
จนถึงวันนี้ประมาณสักหมื่นห้าพันคน

ก็จะเป็นบุคคลที่มีปัญหาสองอย่าง

ก็ยอดจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ

บัญชีที่แจ้งมาไม่ตรงกับ
บัญชีที่ลงทะเบียน ตรงนี้มีอยู่เกือบล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ พี่น้องประชาชนเนี่ยจะต้องเร่งไปดำเนินการทำพร้อมเพย์ให้จบนะครับ

กระทรวงการคลังเนี่ยพร้อมที่จะจ่ายเงินแล้วนะครับ
ยอดมากถึงหนึ่งล้านคนนะครับ

ผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ได้เร่งไปดำเนินการในการที่จะเปิดพร้อมเพลย์นะครับ
เพราะว่าเงินเนี่ยจะได้เข้าบัญชีท่านเลยนะครับ

คือว่าเขารอกันว่าไอ้คำว่าอยู่ระหว่างอยู่ระหว่างเนี่ย

เพราะฉะนั้นคือเท่าที่เชิญค่ะ
ที่คุณจอมขวัญถามว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีหรือข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขเนี่ย

อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีและข้อมูลการรับเงินเนี่ย
ก็คือว่าตรงนี้ท่านจะต้องเร่งดำเนินการมียอดถึงหนึ่งล้านคนเนี่ยนะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้คือท่านได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ
ท่านจะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขแล้วก็เดี๋ยวเงินก็จะถึงมือท่านนะครับ
ตรงนี้ในหลักการเนี่ยต้องขอทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่เป็นห่วงนะครับว่า
เอ๊ะแล้ว มันจะได้เงินไหมเพราะว่าคือบางคนเนี่ยไปแก้แล้วก็มันแก้ได้ครั้งเดียวนะครับ
มันต้องไปเปิดพร้อมเพย์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขากังวลว่าที่มาร้องเรียนเนี่ยก็เยอะนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะได้เงินไหม
ในหลัก การเนี่ยผมขอพูดในหลักการว่าถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะครับท่านได้เงินอย่างแน่นอนนะครับส่วนวิธีการเทคนิคอะไรต่างๆต้องไปแก้ไขกันเนี่ยก็ตรงนี้ถ้าเป็นส่วนของพี่น้องประชาชนก็ให้เร่งดำเนินการแก้ไขนะครับ ค่ะ
แต่ว่ากระทรวงการคลังเองเนี่ยก็จะพยายามช่วยหาช่องทางที่มันเร่งจะ
เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นลักษณะของบัญชีเนี่ย
มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นบัญชีถูกปิด
ไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีชื่อไม่ตรงกับการลงทะเบียน
คือมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นคือ

แล้วก็คือบอกก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ทางโฆษกระทรวงคลังนะคะ
คุณลวรนเนี่ยก็คือบอกตรงกันคือว่า
แก้ไปเลยด้วยวิธีเดียวก็คือไปสมัครพร้อมเพลย์นะคะ

ไม่ต้องไปทำอะไรกับบัญชีของตัวเองอันเดิมก็ได้
สมัครพร้อมเพลย์เลยแล้วคือรอเงินโอนเข้า
เท่ากับว่าคนที่อยู่ในสถานะสีเหลืองก็จัดการที่ตัวบัญชีของตัวเองก่อน
แล้วก็รอการโอนเงินเข้าแบบนี้ถูกนะคะ
ถูกต้องครับแล้วก็ขอให้มั่นใจว่า

อย่ากังวลว่าเอ๊ะไปแก้ไขแล้วยังไม่ได้
คือขอให้ขอให้มั่นใจนะครับว่าถ้าท่านผ่านเกณฑ์
แล้วก็ได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยได้เงินแน่นอนนะครับ
ไม่มีแบบคือถ้าสมมุติมันขึ้นเป็นสีเหลืองแล้ว
มีปัญหาที่ตัวบัญชีไม่มีเด้งกลับไป
ว่าจะถูกยกเลิกสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ผ่านเกณฑ์
ไม่มีแล้วนะคะคือรอรอบัญชีเสร็จโอนเงินเข้าบัญชีจบนะคะ
ถูก ต้องครับ ในขณะที่เรียนถามเพิ่มเติมค่ะเมื่อสักครู่นี้อีกหนึ่งกลุ่มที่บอกก็คือเรื่องของการลงทะเบียนไม่สำเร็จที่เราพูดถึงกันคือประมาณล้านเจ็ดคนใช่ไหมคะ ถูกต้องครับคือขณะนี้ในส่วนของหนึ่งล้านกว่าคนเนี่ยที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จตั้งแต่ต้นนะครับตรง นี้ ทางกระทรวงการคลังมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ค่ะค่ะ
ท่านลำตีเนี่ยสั่งการให้เข้าไปดูแลในกลุ่มนี้
ก็อยู่ในกระบวนการที่กระทรวงการคลัง

แล้วก็ ธนาคารกรุงไทยเนี่ยกำลังพิจารณาคัดกรองอยู่นะครับตรงนี้นะครับ
ซึ่งท่านสั่งการแล้วว่าท่านต้องดูแลด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
ล้านเจ็ดเนี่ยรายละเอียดหรือวิธีการหรือความชัดเจนเนี่ยจะมีออกมาสักประมาณวันไหนคะดรธนกร
ผมเข้าใจว่ากระบวนการต่างเนี่ยตอนนี้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับ
มันก็จะไปจบใกล้เคียงกับวันที่สิบเจ็ดนะครับ
ที่ไม่ได้อยู่ในงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะแต่เป็นการตกลงในลักษณะอื่นๆปัญหาอื่นๆ
หรือแม้กระทั่งอาจจะมีแนวคิดว่ามีการเพิ่มกลุ่มบุคคลที่ได้สิทธิ์เนี่ย
มันจะมีมาอีกระลอกหนึ่งไหมคะ
ในส่วนของ เงินเยียวยา ห้าพัน เนี่ยนะครับในการที่จะเปิดเปิดรอบใหม่เนี่ยมันคงยังไม่มีนะครับ
ไม่มีนโยบายนะครับแต่ว่าในส่วนที่ตกหล่น มันก็ต้องไปดูกรณีที่
ถ้าเกี่ยวข้องกับห้าพันเนี่ยนะครับท่านตีก็จะต้อง ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่โครงการนี้ปิดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องที่
อย่างวันนี้บางครั้งเนี่ยพี่น้องประชาชนที่มาที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับ
บางคนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับห้าพันก็เยอะนะฮะ
เราก็ได้เก็บรวบรวมแล้วแล้วก็จะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปดำเนินการแก้ไขต่อไปนะครับครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นที่เราคุยกับดรธนกร
คือว่าก็จะมีคนที่ได้รับโอนเงินจนถึงวันศุกร์นี้นะคะ
ครบประมาณ สิบสี่ ล้านคน แล้วก็ในเรื่องของการทบทวนสิทธิ์
ก็จะใช้เวลายืดระยะไปจนถึงประมาณวันอาทิตย์นี้
คิดว่าเกือบจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะทบทวนสิทธิ์กันเสร็จนะคะ
แต่ใช้คำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณผู้ชมแล้วก็บวกวันในการโอนเงินไปอีก
ก็ประมาณสัปดาห์หน้าน่าจะเคลียร์แล้วก็เรียบร้อย
เกือบเกือบจะปิดโครงการได้จะเหลือก็แค่ณตอนนี้นะคะ
ระหว่างที่เราคุยกันจะเหลือก็แค่บุคคลที่ต้องแก้ไขบัญชี
ซึ่งเข้าอยู่ในลักษณะของสถานะสีเหลืองที่มีการพูดถึงกันอยู่นะคะ
ก็คือคำแนะนำคือสมัครเป็นพร้อมเพย์จะง่ายสุด
แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มคนใหญ่หลังจากนี้รอฟังในระหว่างนี้
ข่าวจะออกมาว่าอย่างไรคือคนประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน
วันนี้เราคุยกันจบแค่นี้ก่อนนะคะดรธนกร
ครับยินดีครับยินดีครับ

พอวันที่สิบห้าพอเกษตรจ่ายเงินออกไปเนี่ย
ผมเข้าใจว่าคนที่มาร้องเรียนร้องทุกข์ต่างมันก็คงลดลงนะครับ
เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยก็ยังมีคนที่เข้าใจว่า
ท่านอยู่ในเกษตรแล้วจะมาอยู่ในส่วนนี้ก็เยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกระทรวงเกษตร
ธกสจ่ายเงินวันที่สิบห้านี้นะครับประมาณสิบล้านหัวหน้าครัวเรือนเนี่ย
มันก็น่าจะทำให้การเยียวยาครอบคลุมมากขึ้น
แล้วก็พี่น้องประชาชนก็คงจะเดินทางมาที่กระทรวงน้อยลงนะครับ
ค่ะยังไงเดี๋ยวเราสอบถามกันเพิ่มเติมนะคะขอบคุณดรธน